คุณผู้ชมคะตำรวจได้มีการปรับแผนในการดูแลความเรียบร้อยนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
เพราะเป็นวันที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะพระบรมศพ
หน้าพระบรมโกศหน้าพระที่นั่งดูสิตมหาประสาท
โดยจะนำแผนการดูแลความเรียบร้อยของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมมาปรับใช้ค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวถึงการดูแลความเรียบร้อยและการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่เดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณศาลาสหทัยสมาคม พระบรมมหาราชวังว่าสถานการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
หลังจากที่ตำรวจนำอุปกรณ์คัดกรองบุคคลและอาวุธ ยี่สิบเจ็ด เครื่อง
ติดตั้งไว้บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังรวมทั้งหมด เก้า จุด
เช่น แยกท่าช้าง ถนนพระลาน หน้าวัดมหาธาตุ ถนนหน้าพระธาตุ
วงเวียนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนถนนสนามชัย
และแยกผ่านพิภพลีลาถนนราชดำเนินใน
ซึ่งตำรวจให้ความสำคัญกับการตรวจค้นและคัดกรองบุคคล
ที่เดินทางเข้ามาภายในพื้นที่นะคะ
เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยสูงสุด
และได้แสดงความอาลัยและความจงรักภักดีอย่างสบายใจ
ไม่ต้องเกรงกลัวภัยต่างที่อาจจะเกิดขึ้น
ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งทางสำนักพระราชวัง
จะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากค่ะ
ตำรวจจะนำแผนการดูแลความเรียบร้อย
ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งมีกิจกรรมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

มีประชาชนเข้าร่วมกว่า สองแสน คนมาปรับใช้
ทั้งในเรื่องการอำนวยการจราจร

โดยจะใช้กำลังตำรวจจากพื้นที่ต่างๆ
รวม สิบสอง กองร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นาย
ซึ่งคาดว่าเพียงพอต่อการดูแลความเรียบร้อย

นอกจากนี้ค่ะยังขอความร่วมมือประชาชนด้วย
ถ้าหากนำเด็กและผู้สูงวัยมาด้วย
ให้เขียนเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ติดตัวเอาไว้ด้วยนะคะ
เพื่อสะดวกต่อการติดตามหาตัว
เนื่องจากที่ผ่านมามีเด็กและผู้สูงวัย
พลัดหลงกันหลายรายค่ะ